คุณผู้ชมครับผัวเมียกันค่ะ
เอาจริงผู้หญิงคนนี้เขาก็เคยมีอดีตสามีแหละ

ก็มามีสามีคนใหม่ปรากฏว่าสามีเนี่ยเข้าโรงพยาบาล
ตัวผัวใหม่เนี่ยสงสัยบางอย่างว่า
เมียฉันต้องแอบกลับไปหาผัวเก่าแน่
หนีออกจากโรงพยาบาลแล้วไปเจอภาพบาดใจ
เมื่อเมียตัวเองนอนกกอยู่กับผัวเก่า
ชักมีดแทงผัวเก่าไม่ยั้งค่ะ
ก็เพราะมันอะ ชีวิตนี้ไม่เหลือตั้งแต่มันเข้ามาในชีวิตผมผมยอมทิ้งทุกอย่างอะ เออ เดี๋ยวมาคุยกับพี่ดี ผมไปผมผูกคอตายก็เพราะมันอะ ผมทะเลาะกับมันที่มันจะกลับมาบ้านเนี่ยผมรู้ไงว่ามันต้องกลับมาหาผัวมันอะ ผมผูกคอตายเพราะมันอะผมเนี่ยเข้าไปนอนโรงพยาบาลอะ
แล้วภาพที่คุณผู้ชมเห็นเป็นภาพหลังเกิดเหตุเรียบร้อยแล้ว
หลังจากเขาเอาคัตเตอร์ไปแทงผัวเก่า
แล้วใดคือผู้สื่อข่าวไปถึงเจ้าหน้าที่มาถึง
เขาก็นั่งอยู่แบบนั้นนั่งระบายความอัดอั้นตันใจของตัวเอง

พูดกระทั่งว่าก็ไอ้ที่ผมเนี่ยหนีออกมาจากโรงพยาบาล
แล้วรู้ไหมว่าผมเนี่ยไปอยู่โรงพยาบาลเพราะอะไร
ผมผูกคอตายเพราะเมีย
ผมผูกคอตายเพราะเมียเพราะผมรู้ว่าเมียจะกลับมาหาผัวเก่า
แล้วสุดท้ายเมียไม่ไปเฝ้าผมแล้วเมียมานอนกกกับผัวเก่าจริงด้วย
โอ้โหเจ้าตัวค่ะนายวัชิราวิทย์อายุยี่สิบเก้าปี
พูดทั้งน้ำตาอยู่ที่หน้าบ้านในพื้นที่หมู่หกตำบลทับมาอำเภอเมืองระยองค่ะ
แต่เจ้าตัวไม่ได้หนีไปไหนนะหลังก่อเหตุ

ตำรวจสภเมืองระยองก็มาถึงค่ะ
เจ้าตัวก็ยอมรับว่าใช้คัตเตอร์ไล่แทงในบุญกรอายุยี่สิบห้าปี
เป็นอดีตผัวเก่าของเมียตัวเองจนบาดเจ็บ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดสองทุ่มของวันที่สิบสี่มิถุนายนนะคะ
คนก่อเหตุนายวชิรวิทย์เนี่ยบอกว่า
ผมโมโหไงที่เมียผมชื่อนางสาวพิมปากาอายุยี่สิบปี
อยู่กินกันไม่พอแถมยังจดทะเบียนสมรสกับผมอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วย
แต่ยังมารู้ว่าแอบคุยกับตัวผัวเก่ามาตลอด
ทำทุกอย่างเลยนะเพื่อเมียคนนี้
ผมรักเมียมากแต่เมียก็ยังไม่ยอมเลิกกับคนเก่าสักที
เอาจริงที่ผ่านมาผมอดทนมาตลอดจนป่วยซึมเศร้า
ล่าสุดตัดสินใจผูกคอตายจะจบปัญหา
แต่ผมไม่ตายเพราะมีคนส่งผมไปโรงพยาบาล
ระหว่างนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลเนี่ย
แค่ไปเยี่ยมนะแต่ไม่ยอมนอนเฝ้า
อันนี้ผมเลยสงสัยว่าเมียอาจจะกลับบ้านไปที่ระยอง
ตัดสินใจหนีออกจากโรงพยาบาลหวังจะมาให้เห็นกับตา
แต่ตอนมาผมพกเอาคัตเตอร์มาด้วย
สุดท้ายมาเห็นภาพบาดตาบาดใจจริง
ว่าเมียนอนกอดอยู่กับเนี่ยตัวผัวเก่าอยู่บนเตียงนอนด้วย
ระงับสติอารมณ์ไม่อยู่เลยเอาคัตเตอร์แทงค่ะ
ไม่ยั้งจนอีกฝ่ายเลือดสาดคุณผู้ชมดูนี่
ทีนี้เขาบอกว่าตัวคนเจ็บวิ่งหนีไปซ่อนตัวอยู่ข้างบ้านนะคะ
แล้วก็มีบาดแผลถูกแทงที่ปีกจมูกซ้ายหนึ่งแผล
ข้อศอกซ้ายหนึ่งแผลแล้วก็มีราวนมซ้ายด้วย
ถูกมีดเฉือนจนเนื้อหลุดหายไปเลย
เลือดไหลท่วมตัวนะคะคุณผู้ชมดูสิ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งช่วยเหลือและนำตัวส่งโรงพยาบาลระยองนะคะ
จากนั้นตำรวจก็นำตัวคนก่อเหตุ
นายวัชรวิทย์เนี่ยไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักแต่อย่างไรก็ตาม
มันก็คือความผิดคุณไปทำร้ายร่างกายเขา
อย่างนี้ก็โดนแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไปค่ะ